การที่ชีวิตครอบครัวต้องจบลงก็ทำให้ผู้หญิงคนนี้ทุกข์จนถึงที่สุดแล้วแต่เธอกลับต้องมาเผชิญกับอุบัติเหตุที่เกิดจากอาการวูบเพราะการทำงานหนัก กลางคืนก็ตัดยางกรีดยางอย่างเงี้ย
แล้วก็กลางวันก็ทำงานรายวันด้วยบางทีเราหยุดไม่ได้ไงเราจำเป็นต้องทำมาเจอเหตุการณ์วูบหล่น

ถ้าลมมาแรงหรือน้ำป่าหรือฝนมาแรง
แล้วตอนนี้ได้ผู้ใหญ่ใจดีก็เลยให้น้องซิมเนี่ยอยู่บ้านก็คือบ้านอาจจะเป็นบ้านปูนบ้านปูนแต่อาจ
มีไฟฟ้าด้วยอะไรด้วยอันนั้นก็คือความอนุเคราะห์จากผู้ใหญ่

มีอะไรอยากจะบอกกับเท่าแก่ผู้ใจดี

ให้กับลูกเต้าเรามีที่อยู่ที่หลับที่นอนตรงนี้

ก็ขอบคุณเท่าแก่ซิมที่ชื่อพี่ใหม่นะคะ
เขาเป็นเท่าแก่ที่ใจบุญมาก
แบบซิมพยายามจะออกจากบ้านหลังนี้แบบเขาก็บอกว่าไม่ต้องออกไปให้อยู่นี่คือเขาสงสารซิมกับลูก เพราะอย่างน้อยซิมกับลูกกับแฟนเคยได้กรีดยางให้เขาอะไร

ก็สัญญาว่าจะดูแลบ้านเขาให้ดี
ดูแลสวนเขารอบบ้านเนี่ยให้ดีที่สุดค่ะ

ขอบคุณด้วยอีกแรงนะครับเท่าแก่ใหม่นะฮะ
ที่อนุเคราะห์กันก็นึกว่าช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
แล้วก็เด็กตาดำด้วยนะเท่าแก่เนอะ

นี่แหละคือน้ำใจเล็กน้อยนะครับ

เราก็ตอบแทนเขาไปตาม
ขอบคุณมากค่ะ

ขอบคุณมากค่ะ

สวัสดีครับ

ให้ได้ความยาวสิบเมตรขึ้นไป

สวัสดีครับ